ข่าวเย็นไทยรัฐมีข่าวมาเตือนกันหน่อยนะคะโดยเฉพาะเจ้าของฟาร์มไก่ชนในพื้นที่ตำบลห้วยยางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้มีโจรระบาดเลยเข้ามาขโมย

แล้วก็ต้องเลือกตัวที่แบบไปชนชนะมาหรือไม่ก็ราคาแพงอย่างนี้นะ
นี่แหละค่ะเขาบอกให้ระมัดระวังไว้นะคะเพราะว่าโจรเนี่ยมาขโมยในพื้นที่เนี้ยไก่ชนหายไปรวมคือบ้านหลายหลังเขาอยู่แถวนั้นเขาก็นิยมเลี้ยงไก่ชนกันเนี่ยนะคะ

และแต่ละตัวเนี่ยบางตัวราคาหมื่นบาท

ไปถามคนที่เป็นต้นเรื่องเลยก็คือเจ้าของฟาร์มไก่ชนชื่อว่านายปัญญาทัพอาสาเขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าไก่ชนราคาแพงที่เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ขายนะ
ถูกคนร้ายบุกมาขโมยไปเฉพาะที่ฟาร์มของเขาเนี่ยหลายครั้งแล้ว
ครั้งแรกสองธันวาคมถูกขโมยไปครั้งเดียวเลยคืนเดียวเลยสี่ตัว
แล้วก็พบว่ามีไก่ชนของเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยหายไปอีกสองตัว
วิธีการของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าไก่มันหายไปเอาอย่างนี้แล้วกัน
ลองเอาไก่ซ้อมที่ปลดระวางมาขังไว้ในสุ่มไก่ แทนไก่ชนตัวดีๆของเขาเนี่ย ค่ะ อ่า
โจรก็มาเอาไปเหมือนเดิมมาขโมยไปเหมือนเดิม
นอกจากนี้นะคะเขาก็เลยคิดวิธีว่าถ้าโจรเห็นสุนัข สุนัขมันเห่าโจรต้องกลัว
ก็เลยเอาสุนัขไปล่ามไว้ใกล้กับสุ่มไก่เพื่อเฝ้าไก่
เวลามีโจรมาสุนัขมันก็จะได้เห่าไล่ไป
แต่ว่าสรุปสุดท้ายสุนัขที่เอาไปล่ามไว้ใกล้ไก่ชน
โจรมันก็วางยาเบื่อตายไปอีก
และคืนที่สุนัขตายไก่ชนก็ถูกขโมยไปอีกหนึ่งตัว
เฉพาะคุณปัญญาคนเดียวโดนไปหลายตัวนะคะ
แล้วเขาก็เล่าด้วยบอกว่าของเขารวมกับเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นถูกขโมยไปแล้วมากกว่าแปดตัว
เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นใบสั่งจากเซียนไก่ชน
เพราะว่าไก่ชนที่ฟาร์มของเขาที่ถูกขโมยไปตีแล้วชนะทั้งนั้นเลยค่ะ
ในหมู่บ้านครับหาย หายสองตัวสองรอบแล้วก็โดน หมาวางยาตายตัวหนึ่ง เราก็ไปสืบดูในหมู่บ้านข้างๆอะบ้านบ้านคู่ขาดตรงเนี้ยก็หาย คิดไหมว่าพวกนี้มันจะเอาไปทำอะไร อ่าเล่นไก่ชนครับ เล่นไก่ชนเลยเพราะว่ามันมี มันมีคนมาดูมาอะไรประมาณเนี่ย ผมว่ามันการที่มันขโมยซ้ำเนี่ย มันเอาไปแล้วมันไปเตะแล้วมันโอเค
แต่ละตัวที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยนะคะราคาต่ำสุดคือ สองพัน บาท

แพงที่สุดตอนนี้ที่มีในฟาร์มของคุณปัญญานะหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ที่พูดมาทั้งหมดหายไปหายไปหลายตัวแล้ว
หลังจากนี้คุณปัญญาบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดละ
เอามาติดไว้รอบบ้านเลยเวลามีโจรเข้ามาจะได้ใช้เป็นหลักฐานและนอกจากนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองนะคะ
เพราะว่าบ้านของคุณปัญญาที่เลี้ยงไก่ชนเยอะๆเนี่ยเป็นฟาร์มเนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้านค่อนข้างห่างไกลจากชุมชน
พร้อมฝากเตือนผู้ที่เลี้ยงไก่ชนพันธุ์ดีเพิ่มความระมัดระวังจะเดี๋ยวจะถูกโจรมาลักไก่ชนไว้ด้วยนะคะ
การติดกล้องวงจรปิดนี่ก็ดีเหมือนกันนะ
นอกจากช่วยหากเกิดเหตุไม่ดีเกิดขึ้นในบ้านตัวเองเอาไปเป็นหลักฐานแล้ว ถ้าสมมติว่ากล้องมันหันไปที่หน้าบ้านเนี่ยก็ช่วยเหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นแถวๆบ้านเราได้ด้วย